ไปดูพิธีกรฝีปากกล้ากันบ้างค่ะคุณผู้ชม
การาแมงานเข้าอีกแล้วนะคะ
กะละแมกะละแมหลังจากที่มีคนทำภาพข้อความนะคะ
ระบุถึงค่ะแฟชั่นเรื่องราวการแต่งตัวของผู้ชาย ค่ะ
รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณกะละแมเขามีการฝีปากจัดจ้าน
ในการจิกเน็บแนมต่างนะคะเรื่องราวของผู้ชายนั่นเอง
แต่ว่าที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันมีข้อความข้อความหนึ่งคุณผู้ชมแล้วบอกว่า
ถ้าไม่มั่นหน้าถ้าเบ้าหน้าไม่ดีเนี่ยอย่าแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับว่าใส่เสื้อกีฬาไปเดินห้างอะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่
ใช่ก็คือประมาณว่าถ้าหน้าไม่ได้ดีงามเหมือนเดวิดแบ็คแฮมเนี่ย

ก็เป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลนะคะ
มีชาวเน็ตโพสต์ภาพข้อความนะคะบอกว่าอย่างนี้
ใส่เสื้อไปเดินห้างซะหากหนังหน้าคุณ

หากหนังหน้าคุณไม่เหมือนเดวิดเบคแฮม
เพราะว่ามันน่าอายและไร้รสนิยมมาก

พร้อมกับใส่รูปแล้วก็ชื่อของพิธีกร

กะละแม่พัชรศรี หลายคนพอเห็นแบบนี้

ทำไมคุณกะละแมมีความคิดแบบนี้
ทำขึ้นมาก็ไม่รู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ตามด้วยการชี้แจงเลยว่าข้อความดังกล่าวเนี่ย
เป็นข้อความที่ตัดต่อมาจากหนังสือ
โดยเธอเองได้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความดำเนินคดี

ไปถึงคนที่เผยแพร่ด้วยนั่นเองนะคะ อะยังไงก็ตามหลังจากที่เกิดเป็นเรื่องร้อนขึ้นมา
ก็มีคนงัดหลักฐานออกมาว่าคุณบอกคุณไม่เคยพูดใช่ไหม
นี่มีหลักฐานสาวกะละแมเคยเขียนบทความเกี่ยวกับการแต่งกายของผู้ชาย
สาวไม่ปลื้มลงในคอลัมน์ของเว็บไซต์สำนักข่าวชื่อดังเว็บไซต์หนึ่ง
คือมีช่วงหนึ่งในเนื้อข่าวนะคะก็บอกว่าระบุเอาไว้ว่าถึงผู้ชายที่ชอบใส่ชุดบอลไปเดินห้าง
มันก็มีเรื่องราวประมาณนี้ที่คุณกะละแมเขียนแต่ข้อความที่เอามาลงเนี่ยมันบิดเบือนไป
ก็เลยทำให้หลายคนเข้าใจเธอผิดนั่นเองเธอก็เลยบอกว่าเข้าใจเจตนาเธอผิด
แล้วก็ในฐานะนักเขียนในฐานะเจ้าของข้อความเดี๋ยวเตรียมตัวดำเนินคดีได้ได้เลย
สำหรับคนที่ทำให้เธอเดือดร้อนนะคะ
เห็นอยู่เห็นไอจีคุณกะละแมก็โพสต์ภาพนี้
แต่กรณีแบบนี้หลายคนโดนนะคนที่ชอบเขียนคำคมอย่างคุณโอปอลอย่างนี้
เวลาที่เป็นผู้หญิงมั่นใจมั่นอกมั่นใจมีความคิดดี
มีคำพูดอะไรบางคนเอามาแชร์ต่อในโลกโซเชียล
แต่ปรากฏว่ามีการพลิกแพลงคำพูด

ใช่บางคำพูดเนี่ยมันต้องดูบริบทก่อนหน้า
บริบทด้านหลังไม่ใช่หยิบมาเฉพาะประโยคประโยคนึง

ใช่บางอ่านแล้วมันรู้สึกว่า
ทำไมเธอความคิดใจแคบจังเลยพูดแบบนี้
ทำไมต้องเบ้าหน้าดีถึงจะเดินห้างได้หรืออะไรอย่างนี้
หลายคนก็มองคุณกะละแมนไม่ดีปรากฏว่าเธอชี้แจงไปแล้ว
นะคะว่าไม่ได้เขียนอย่างนั้น